ท่านผู้ชมครับวันนี้มีพนักงานสาวของปั๊มน้ำมันที่จังหวัดตราดเนี่ยแทบช็อกนะฮะ
เพราะว่าไปเห็นที่คลองหลังปั๊มเนี่ยไปเจอกระโหลกศีรษะของมนุษย์
มันลอยอยู่ในคลองหลังปั๊ม
คือโอ้โหสติแทบแตกกันเลยนะครับ
เดี๋ยวไปดูภาพนะฮะเป็นหัวกระโหลกมนุษย์นะครับ
มันชัดมากว่าเป็นเหมือนกระโหลกมนุษย์นะพี่อุ๋ย

ตาโบ๋มาเลย เห็นไหมฮะ ค่ะ
ถ้ามองไกลอาจจะคิดว่าเอ๊ะเป็นก้อนหินอะไรหรือเปล่า

กระโหลกศีรษะมนุษย์ชัดนะครับ
นี่เป็นคลองหลังปั๊มน้ำมันปตทนะครับ
ที่บ้านมาบค้างคาวอำเภอกเกาะช้างจังหวัดตราด
นะฮะพนักงานของปั๊มไปเจอนะครับ
ก็ไปเจอโดยบังเอิญแล้วฮะเดินไปแถวหลังปั๊ม

ถึงกับตกใจแทบช็อกนะครับก็ถ่ายคลิปเอาไว้
แล้วก็โทรแจ้งกู้ภัยให้มาตรวจสอบ
หลังจากนั้นพนักงานคนอื่นก็มาจับกลุ่มมาดูกันวิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างนานา
ท่ามกลางความตระหนกตกใจของผู้ที่ทราบข่าว

คนที่มาเจอคนแรกนะฮะก็คือคุณมณฑานะครับ
บอกว่าที่มาเจอเนี่ยเดินไปจะไปเข้าห้องน้ำหลังปั๊ม
เหลือบมองไปเห็นหัวกระโหลกมนุษย์พอดี
พอเห็นเนี่ยโอ้โหตกใจคนลุก
ใจนี่ตกไปอยู่ตะตุ่มเลย
มาตรวจสอบหน่อยให้น้องลงไปเก็บน้องยังไม่กล้าลงไปเก็บเลยค่ะ อ่านี่คือก็
ไม่มีใครกล้าลงไปเก็บเองหรือว่าไปดูใกล้อะนะ

มันเป็นเรื่องของวัตถุพยานหลักฐานต่างทั้งนั้น
ท่านผู้ชมครับกู้ภัยรีบมาเลยนะครับ
กู้ภัยสว่างบุญช่วยเหลือธรรมสถานตราด

มาถึงกู้ภัยก็ลงไปในคลองเลย

แล้วก็ไปเอากระโหลกมนุษย์อันนี้ขึ้นมา

ก็ต้องไปเก็บกู้ขึ้นมาเพื่อนำไปตรวจสอบนะฮะ
ซึ่งปรากฏว่าที่ลอยมาที่เห็นเห็นเนี่ย

มันลอยตามน้ำมาไม่รู้ว่าลอยมาจากไหน
ใครเอามาแกล้งทิ้งให้ลอยอยู่แถวนี้
หรือว่าลอยมาจากที่อื่น

ถึงจะเป็นของปลอมอะไรก็แล้วแต่

เพราะบางทีเราเห็นไกลแล้วทรงมันชัดมาก

ไม่งั้นคงแบบโอ้โหหลอนกันอีกนาน